เสืองามเอี่ยม Welcome home ค่ะ

เมื่อวานนี้สนามบินสุวรรณภูมิ
เนืองแน่นไปด้วย เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับนางงามไปรอต้อนรับการกลับมาประเทศไทย
แม้ว่าน้องแอนนาเนี่ยจะพลาดการเข้ารอบนะคะแต่บอกเลยว่าไม่ทำให้พลังของแอนนาลดลงเลยคุณผู้ชม
กลับมาเมื่อวานนี้บอกเลยแอนนาเสือสดใสนะแล้วฉันชอบลุคนี้มากสูตรเขียวเขียวแบบว่าเขียวไหนอะ
เขียวไทยรัฐ สวยมากหน้าผมก็ไม่พร่องสวยจัดเต็มนี่ขนาดลงเครื่องมาปุ๊บนะ เขียวไทยรัฐไง
นั่งเหนื่อยมาลงปุ๊บอุ๊ยสวยเลยไม่แพ้ตอนขึ้นเวทีประกวดเลยค่ะ
นนางงามคนรักแอนนาเสือก็ไปรับอบอุ่นใจกันแบบเนืองแน่นไม่แพ้ตอนไปส่งคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าเป็นการกลับไทยของน้องแอนนารอบนี้ชื่นมื้นสดใสอุ่นใจแบบสุดๆค่ะ
และอีกหนึ่งสิ่งที่น้องแอนนาอยากทำมากที่สุดประกวดเสร็จสิ้นใช่ไหม
ถามหน่อยเป็นยังไงบ้างน้องน้องบอกว่าอยากแรกเลยนะอยากจะไปเจอคุณพ่อคุณแม่ก่อน
และที่ปังปุริเย่ไปมากกว่านั้นแอนนาบอกว่าพี่หนูนี่นะขอปล่อยจอยเลยปล่อยใจปล่อยจอยไปเลยแม่
หนูจะขอไปท่าช้างท่าช้าง

ม่วนกับแอนนาเจอกันที่ร้านฟิเจอร์ลิ่งได้เลยจ้า
ไปปลดปล่อยจอยค่ะ
เราเครียดมาเยอะแล้วทุกคนเราผ่านใช่

ถ้าพี่กระเทยเจอที่แอนนาที่ท่าช้างเอาไงคะ

ปลดปล่อยปลดปล่อย
เราเจอเรื่องแบบกดดันเรื่องเครียดมาเยอะแล้ว
แล้วก็ถือว่าตอนนี้ก็สิ้นสุดกับเส้นทางยูนิเวิร์สแล้วค่ะ
ก็ถือเวลาได้ปลดปล่อยแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง
แล้วก็ทำหน้าที่อื่นให้ดีที่สุดค่ะ
นารู้ว่าการสู้เพื่อเส้นทางตัวเองมันเหนื่อยขนาดไหน
แต่อย่าบอกว่าอย่ายอมแพ้ค่ะสู้ต่อไป
แม้ว่าวันนี้แอนนาจะไม่ประสบความสำเร็จแต่แอนนารู้สึกภูมิใจในตัวเอง
เราล้มได้แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ข้างหน้าของแอนนาแอนนาได้เรียนรู้มากขึ้น
มันสุดยอดจริงคุณผู้ชมค่ะไม่ประสบความสำเร็จยังไง
ชนะใจตัวเองก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
เป็นกำลังใจให้เส้นทางใหม่ในชีวิตของน้องแอนนาต่อจากนี้เป็นต้นไป

หลังจากนี้ก็ปล่อยใจจอยไปเลยจ้าลูกสาวจ๋า
ขับปอเช่ให้มันฟินฟินฟิน
แต่ว่าฟินกว่านี้ก็ต้องแจ๊กกะลีนแล้วจ้า